ประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญสน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
มาตรา สิบสี่ งบประมาณรายจ่ายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และหน่วยงานในกำกับ ให้ตั้งเป็นจำนวน สามหมื่นสี่พันแปดร้อย
เก้าสิบ ล้านกว่าบาทค่ะท่านประธานคะเกือบ สามหมื่นห้าพัน ล้าน
ดิฉันปรับลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินจำนวนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
เงิน เกือบ สองพัน ล้าน ดิฉันจะ ให้เอาไปทำอะไรบ้าง
และดิฉันจะถามกรรมาธิการงบประมาณว่า ท่านละเอียดรอบคอบ
ไต่ถามทวงถาม หน่วยงานที่กำกับดูแลทางด้านเกษตร
และเกษตรกรของทั้งประเทศอย่างไรบ้าง ดิฉันถามกรรมาธิการงบประมาณทุกท่านที่อยู่บนบัลลังก์ว่า
ท่านได้ยินเสียงร้องไห้ของเกษตรกรหรือไม่ ท่านได้ยินเสียงร้อง
คำรามของยมทูตโควิด สิบเก้า หรือไม่ ท่านได้ยินเสียงหวีดร้องจากโรงพยาบาลสนามหรือไม่
ท่านได้ยินเสียงหัวใจเต้นตูมตาม และตามด้วยเสียงสะอื้นสั่นเครือจากศูนย์พักคอยหรือไม่
หรือกรรมาธิการ ได้ยินเสียงเพียงต้นสังกัดสั่งการ
และเสียงศักดิ์ศรีของกรรมาธิการ
ดังกรบความเดือดร้อน กระทั่งไม่หันไปมองเกษตรกรเลย
หรือท่านบอกว่า
โยนให้เป็นชะตาชีวิตของเกษตรกรไป เสือกเกิดมาจน
ท่านประธานที่เคารพค่ะ เกษตรกรทั้งหมดในประเทศไทย
แปดล้าน กว่าครัวเรือน
และ อันนั้นครัวเรือนนะคะ
ล้านสามแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า ราย เดือดร้อนอย่างแสนสาหัส
เกษตรกรต้องการที่จะฉีดวัคซีนให้ตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองตาย
วัคซีนซ่อนเงื่อนอยู่ไหนคะ
วัคซีนสลับซับซ้อนอยู่ไหนคะ
วัคซีนเจ้าปัญหาอยู่ไหนคะ ผู้ปกครองในขณะนี้จัดการบริหารให้เกษตรกรฉีดวัคซีนได้กี่คนแล้วคะ
ดิฉันไปในบางหมู่บ้าน ไม่ว่าจะไปตามศูนย์พักคอย
ไม่ว่าจะไปตามโรงพยาบาลสนาม ไม่ว่าจะไปตามเถียงนาน้อยที่กักตัว
ยังไม่มีใครฉีดวัคซีนเลย วัคซีนอยู่ไหนคะ
แล้วกรรมาธิการ งบประมาณในปีนี้ ได้ ถามได้จัดสรรได้ดูแลเกษตรกรเพียงใด
ดิฉันจะถามต่อไปค่ะนั่นคือวัคซีนคน
ต่อมาวัคซีนวัวควาย ลัมปีสกิน ดิฉันเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้ว่า
ความวัวยังไม่หาย ความควายเข้ามาแทรก
คนยังไม่ได้วัคซีนเลย ลัมปี้สกินมาแล้วค่ะ
วัวควาย เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายใต้ถุนบ้าน
เมื่อวานนี้เจ้ากระทรวงให้ข่าวบอกว่า มีวัคซีนห้าล้านโดส
ควายของใครคะ วัวควายก็ต้องมีเส้นเหรอคะเดี๋ยวนี้ มีเส้นเหรอคะ
ถึงได้ฉีดวัวควาย ฉีดให้ใครคะ อยู่ไหนคะ แล้วที่แถลงข่าวอย่างนั้น
เพื่ออะไรคะ การประดิษฐ์วาทกรรมไปวันๆนั้นที่ไม่ใช่ความจริง
ทุกวันนี้มันจะต้องมีความจริงและแสดงความจริงใจต่อกัน
ในสถานการณ์วิกฤตซ้อนวิกฤตค่ะท่านประธานค่ะ ดิฉันถามว่า
กรรมาธิการท่านได้ทำงานละเอียดถี่ถ้วนถามเรื่องนี้ให้กับเกษตรกร
หรือไม่ หรือ ท่านมีหน้าที่ดูแลงบประมาณของทั้งประเทศ
ท่านโยนให้ไปที่ดิฉัน บอกกล่าวครั้งแรกว่า
ให้เป็นชะตาชีวิตของเกษตรกรไปเสือกเกิดมาจน
ท่านประธานที่เคารพค่ะ ตอนนี้หมูตายค่ะ
เล้าแล้ว เล้าเล่า เล้าละร้อยตัว สองร้อยตัว
ยี่สิบตัว สามสิบตัว อำเภอสว่างแดนดินตายเกลี้ยง

บอกว่าถามหรือยังว่าเขาจะชดเชยเยียวยาอย่างไรบ้าง
ถามทางด้านเกษตรหรือยังพี่น้อง เขาตอบมาว่าเขาไม่ให้
ถ้าชดเชยเยียวยาให้ผมได้สัก เจ็ดพัน บาท
เล้าหมูผมจะมีหมูเป็นๆให้เลี้ยงอีกครั้งหนึ่งครับครู เจ็ดพัน บาท
บางครั้งค่าอาหารของสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้
ในค่ำคืนอันแสนหวานมากกว่านั้นอีกค่ะท่านประธานค่ะ ชดเชยเยียวยาเขาหน่อย
นั่นคือมนุษย์ ซึ่งได้ชื่อว่าเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยค่ะ
ดิฉันถึงปรับลด ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ช่วยเหลือเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยาด้านใด
ไม่ว่าจะเป็นเงินชดชดเชยตรงไหนให้เข้าไปเถอะค่ะ
ตอนนี้นั้นเสียงร่ำร้อง กล้องดังไปทั้งประเทศ
แล้วจะดังออกไปถึงต่างประเทศ อยากให้คนสมเพชมากกว่านี้เหรอคะ
กรรมาธิการงบประมาณคะอยากให้คนสมเพศมากกว่านี้ค่ะ
ถึงจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ดิฉันปรับลดงบประมาณในปีนี้
ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะในของ เกษตรและสหกรณ์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน
ดิฉันต้องการวัคซีนวัวควาย ชดเชยเยียวยาวัวควาย
ที่ตายด้วยโรคลัมปีสกินชดเชยเยียวยาหมูตาย
เล้าหมูต่างต้องให้เขาค่ะ
ไม่งั้นเขาจะไม่สามารถฟื้นคืนชีวิตมาได้นี่คือ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ดิฉันตัดในงบประมาณของมาตราสิบสี่ค่ะขอบพระคุณค่ะ ครับต่อไป